คุณไปเวทีไหนของกรรมธิการรับฟังมาบ้าง

โดยส่วนตัวนะครับไม่ได้ไปเข้าร่วมการรับฟัง

ตัวผมผมไม่ค่อยรู้ว่าเขาเปิดรับฟังที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
ในทางโซเชียลมีเดียเราก็เลื่อนทุกวันเราไม่เคยเห็นประกาศ

เอ่ออัวเองเนี่ยพอจะทราบมาบ้างค่ะ
ว่ามีเวทีรับฟัง

ตัวเราเองเนี่ยในขณะนั้นการการเรียกคนเข้าไปในในกรรมธิการเนี่ยมันมันมีรายละเอียดเช่น
ข้อผูกมัดในแง่ของการทำงานในองค์กรที่เช่นแบบสภานักศึกษาหรือองค์กรนักศึกษาอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งตัวเราเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ชัดเจนหรือว่าเป็นหัวขององค์กรแบบนี้
เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปแต่ว่าเอ่อแล้วก็ในช่วงที่มีการรับฟังในช่วงแรกแรกอะค่ะ
มันมันตรงกับช่วงแฟลชม็อบซึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ อืม
แต่ว่า ในขณะนั้นเองเนี่ยเราก็ประกาศไปแล้วว่ายังไงเราก็จะไม่ประนีประนอมกับรัฐ
แล้วก็เราก็เลือกเอ่อเลือกแนวทางของการชุมนุมต่อไป ค่ะ อืม อะ
อย่างนี้ถ้าถามแบบใจร้ายบ้างนะคะเอ้าเขามีเวทีให้คุณแล้วคุณอยากแก้ไขรัฐธรรมนูลคุณไม่เข้าร่วมกับเขาเอง
พี่ถามแบบนี้กับอัวได้ไหม ค่ะได้ค่ะคือ อ่าโดยส่วนตัวเนี่ยเวทีตรงนี้เรา
เราไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเวทีสำหรับประชาชนค่ะมันเป็นเวทีที่รัฐสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะฟังสิ่งที่เขาอยากฟัง
อืมเอ่อตรงนี้เองเนี่ยเราเราคิดว่าถ้าเขาโปร่งใสจริงจริงเนี่ย
เขาก็คงไม่ทำให้มันบิดเบี้ยวตั้งแต่แรก ตรงนี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่กระบวนการหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมา
หลังจากที่เขาได้รับชัยชนะแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการจากรัฐธรรมนูญตัวของปี หกสิบ เนี่ยค่ะ
แล้วแล้วฟอร์ดล่ะคะ คือ เราอย่างนี้เขามีเวทีให้แต่เราไม่เข้าร่วมกับเขาเองแล้วเราก็มาเรียกร้องเขาใหม่หรือเปล่า
ก็อย่างที่อัวบอกไปนะครับว่าเวทีเนี้ยเป็นเวทีที่ถูกสร้างขึ้น
นะครับ ซึ่ง agenda ของการสร้างเวทีนี้ขึ้นเนี่ยคือเขาอยากจะฟัง
สิ่งที่เขาอยากจะฟัง ข้อเรียกร้องของเราเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องที่ค่อนข้างจะก้าวหน้า
ผมมองไม่เห็นโอกาสเลยว่าเขาจะรับฟังข้อเรียกร้องของเราตามเท่าที่เราไปหาเขา
ไปนั่งพูดคุยแบบปกติกับเขาแต่ข้อเรียกร้องของเราเนี่ยเป็น
ข้อเรียกร้องที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เป็นการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้าง
แต่ถ้าเราดูจากรายชื่อของกรรมาธิการนะคะเอางี้นะคะเบื้องต้นก่อน
หรือเราอาจจะไม่เลือกใครเลยก็ได้แต่มันมีกลไกอยู่แล้วในสภาแล้วมันมีกรรมาธิการแล้วมันมีเวที
คำถามก็คือว่าในนั้นก็ไม่ได้มีคนที่เห็นไปในทางเดียวกันอย่างสมัยที่เป็นหลังรัฐประหารเป็นสนชคือไม่ได้เป็นแบบนั้น
คือมันจะมีทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแล้วในกรรมาธิการก็มีคนที่ไม่ได้เห็นตรงกันที่เราอาจจะเห็นฝักฝ่ายทางการเมืองชัดเจน
ทำไมฟอร์ตถึงไม่ไว้ใจเวทีของกลไกนี้คะ
คือด้วยกลไกนะครับผมจะพูดถึงสองอย่างคือตัวกรรมาธิการกับตัว สภา
กรรมาธิการเนี่ยเขาจะมาจากสามส่วนหลักๆใช่ไหมครับ
มีส่วนสัดส่วนโควต้าของสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้านแล้วก็สัดส่วนครม จำนวนกว่าครึ่งมากกว่าครึ่งมาก อ่าอ่าอืม
เป็นสัดส่วนของรัฐบาลนะครับถึงจะมาจากสภามาจากครมมันก็คือส่วนของรัฐบาลทั้งนั้น อันเนี้ยก็คือความเห็นการลงมติภายในสุดท้ายแล้วอะ อืม
รัฐบาลจะเป็นคนที่ครองเสียง ในส่วนของสภาเหมือนกันต่อให้สมมติร่างมีการร่างขึ้นมาใหม่ ถ้าร่างนั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นประโยชน์ ต่อหรือว่าเป็นไม่ได้เอื้อกับคณะรัฐประหารเก่าที่ต้องการสืบทอดอำนาจเนี่ย ถ้าร่างนั้นมันออกมาแล้วจะต้องแก้ไข ผมว่าไม่ไม่ผ่านสภาแน่ๆเพราะสภานี้อย่าลืมนะครับว่ากลไกการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย มันจะต้องผ่านสวด้วยหนึ่งในสาม แล้วจะเป็นไปได้เหรอครับถ้า เรา เข้าใจค่ะ
มีข้อเสนออย่างหนึ่งในข้อเรียกร้องของเราการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องมีประเด็นเรื่องสวสองร้อยห้าสิบด้วยถ้าไปกระทบอำนาจเขา ไม่มีทางครับที่เขาจะยกมือให้กับเรา
ที่มันเสี่ยงกว่าเยอะนะคะหมายความว่าเสี่ยงคือเสี่ยงที่คนจะฟังน้อยกว่ามีผลน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมค่ะ
เราเชื่อมั่นว่าเสียงของเราเนี่ยจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
เสียงของประชาชนจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้และนำมาซึ่ง
รัฐธรรมนูญสำหรับประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
ถ้าสมมุติเราพูดถึงเวทีกรุงเทพที่ทั้งสองท่านเป็นสองแกนนำในหลายๆกลุ่มที่มารวมตัวกันนะคะ
คำถามคือที่คุณบอกว่าสามข้อเรียกร้องแล้วหนึ่งในนั้นคือแก้ไขรัฐมนุน
คือแปลว่าคุณไม่เอากลไกนี้มันจะกลับไปที่คนเคยพูดกันคือ
เอาตั้งแต่สสรอาจจะเรียกชื่อย่ออะไรก็แล้วแต่นะ
แต่จะต้องเลือกมาจากประชาชนใช่ไหมคนที่จะมาร่างรัฐมนูลเนี่ยคือเอาแบบนั้นใช่ไหม
ค่ะเราอยากให้ประชาชนเป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงค่ะ
เพราะว่าประชาชนเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับรัฐมนุนตรงนี้ค่ะ
ประชาชนจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของอำนาจอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะฟอร์ดล่ะคะ ครับสำหรับผมถ้าเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
แรงกดดันที่จะสร้าง ให้รัฐเนี่ย เปิดกลไก การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็ต้องมาจากประชาชน
ถ้าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยถ้าพูดในทางวิชารัฐมนูลแล้วนะครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการคือสสร สสรมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
และการรัฐธรรมนุนฉบับใหม่จะต้องไม่มีการแทรกแซงจากคนที่ประชาชนไม่ได้เลือก

อาจารย์ค่ะ ชุดอาจารย์ไม่ต้องทำงานแล้วไหม
คือถึงอาจารย์มีออกมาสามเล่มใหญ่ก็จะมีคนไม่เอาอยู่ดีนะคะ
ก็น้องๆก็ แสดงความคิดเห็นของตัวเอง นะฮะ ค่ะ
ซึ่งน้องๆก็เป็นบุคคลที่เขาเรียกอะไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้
ค่ะ แต่ก็คำว่าประชาชนเนี่ยนะฮะทุกฝ่ายก็พูดถึงประชาชนหมด
ผมก็เป็นประชาชน แต่ถ้าเราพูดถึงประชาชนในมิตินี้
เนื่องจากมันเป็นเรื่องของทั้งประเทศนะฮะ
มันก็ต้องพูดถึง หกสิบเก้า ล้านคน

อย่างน้องๆเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาแสดงความคิดเห็นในส่วนของเขา
เขาเห็นยังไงชอบยังไงเขาก็พูดไปนะฮะ
ส่วนผมผมเห็นยังไง ผมก็พูดของผมไป
แต่ทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นได้นั้นมันจะต้องเป็นไปตามคันลองของกฎหมาย
แล้วก็ แล้วก็ประชาชนที่เข้ามานั้นก็จะต้องเป็นจำนวนที่
เขาเรียกว่าเป็นเสียงข้างมากของประชาชนทั้งประเทศ เช่นจากกระบวนการประชามติ
หรือจากการเลือกตั้งนะฮะมันก็จะเกิดผลขึ้นนะฮะ
หรือตัวแทนของประชาชนที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตามกลไกฮะแต่ว่า ผมต้องเรียนอย่างหนึ่งว่า
การที่น้องๆเขามีความเห็นนั้น เป็นเรื่องที่เป็นความเห็นของน้องๆเขาจริงๆ
เราก็จะไปว่าอะไรก็ไม่ได้ เพราะเป็นความเห็นของน้องเขาเห็นอย่างนั้น
เขาก็ว่าเขาอย่างนั้นแต่ว่า หลักของประชาธิปไตยแล้วอะนะฮะ
เราก็นอกจากเราไม่ว่าทางความเห็นน้องๆเขาก็ต้องไม่ว่าความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง
ที่มองเห็นอีกแบบหนึ่ง นะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเสนอความเห็นตัวเองได้ทั้งนั้น ค่ะ
นะแต่ทั้งหมดก็ต้องอยู่ในกรอบของ หลักการเรื่องกฎหมาย
การจะให้เกิดผลได้นั้นแค่ความเห็นไม่ได้
ความเห็นคนคนหนึ่งความเห็นคนร้อยคนความเห็นคนพันคนหมื่นคนนะฮะ
หรือจะเป็นแสนก็ตามถ้าพูดออกไปเฉยๆนะฮะ
มันไม่มีผลทางกฎหมายนะที่จะทำให้เกิดอะไรขึ้น
ผมพูดในฐานะผมเคยอยู่ทั้งติดตามทั้งการชุมนุมตั้งแต่สมัยพันธมิตรในปีห้าหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ติดตามการชุมนุมนปช ในปีห้าสาม ห้าสอง ห้าสาม
แล้วก็กปปสในปีห้าหกกปปสผมไปร่วมด้วยเลย
ขึ้นไปบนเวทีปลาใสเป็นร้อยครั้งปลาใสเหมือนน้องๆเขาปลาใสเนี่ยนะ
เราก็พยายามที่จะพูดในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อ
แล้วประชาชนก็มาร่วมกันเป็นโอ้โหเป็นล้านๆเลยนะ ค่ะ
แต่มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะฮะ มันก็ ก็เรามีประสบการณ์นะ อืม
แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ห้ามนะฮะผมไม่ไปก้าวก่ายแทรกแซงใดๆการแสดงความเห็นของน้องๆหรือใครทั้งหลายหรือรวมทั้งเยาวชนปลดแอก
ท่านมีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นได้เลยเต็มที่ฮะแต่ต้องต้องมีอยู่อย่างเดียวว่านั่นคือความเห็นนะความเห็น
เอาเอาเท่าที่เอาเท่าที่กรรมธิการทำมานะคะตอนนี้ยังไม่ได้ปิดนะคะ
แต่ว่ามันมีประเด็นเรื่องแก้สวด้วยไหมคะ มีการเสนอไปหมดนะฮะ นะ อ่า
ทั้งให้ร่างรัฐมนูลใหม่ด้วย มีหมดเราบันทึกไว้หมด
แต่ว่าก็ต้องบันทึกไปด้วยว่านะฮะปัญหาของการที่จะไปแก้เรื่องสว
นะสวในที่พูดถึงนั่นคือสวบทเฉพาะกาล
ก็มีการพูดถึงนะฮะถ้าไปแตะตรงนั้น
สวเขาก็มีสิทธิ์จะไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ
ทั้งฉบับอะนะฮะก็มีท่านอาจารย์โภคินก็เสนอ อ่า
แล้วก็บันทึกไว้ในรายงานกันเรียบร้อย แต่ผมก็เสนอไปว่า ค่ะ
ถ้าจะไปร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะฮะมันต้องทำประชามติสี่ครั้งนะฮะ
ครั้งละสามพันล้านรวมแล้วหนึ่งหมื่นสองพันล้าน นะ อืม
มันต้องมีขั้นตอนอื่นดำเนินการเยอะจะจะอยู่อยู่ดีไปร่างรัฐมนูลเลย
ใหม่อะไรต่างมันมันมันทำไม่ได้ อาจารย์อาจารย์เรียนเข้าใจและแปลความอาจารย์ถูกไหม
คือเรื่องรัฐมนูลเนื้อหาการแก้ไขเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการส่งเสียงของคนที่ออกมาชุมนุม
อาจารย์กำลังจะเปรียบเทียบว่าคือมันก็เป็นการแสดงความเห็น
มันก็เป็นการแสดง สิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียกร้อง
แต่สุดท้ายมันจะไม่มีผลทางกฎหมายแน่อันนี้ดิฉันแปลความถูกไหมก่อน
ถ้าสำหรับความเห็นผมอะนะฮะ ที่แสดงมาทั้งหมดเนี่ย
มันไม่สามารถที่จะไปมีผลทางกฎหมาย เพราะมันไม่ได้เขียนไว้บอกว่า อ่า
ถ้ามีบุคคลขึ้นมาจัดชุมนุมแล้วมาพูดว่าจะต้องเอาอย่างนี้แล้วมันจะต้องได้อย่างนี้

มันต้องเป็นไปตามกลไกของกฎหมาย
ก็คือมันมีเรื่องเช่นจะต้องมีกระบวนการต้องเข้าไปสู่ระบบของอ่า
รัฐมนูลระบบอะไรต่างที่กรรมธิการกำลังทำเนี่ย
กำลังทำให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเป็นขั้นเป็นตอนที่ถูกต้อง
ซึ่งเอามาทางนี้ก่อนคือชุมนุมมาหลายรอบ
บางคนเขาแซวบอกว่าหน้าเดิมๆนะคะอันนี้พี่ขวัญก็พูดตามสื่อเลยนะ

คำถามคือที่คุณที่คุณพยายามจะรวมคนไปเนี่ยพยายามจะเรียกร้องเนี่ย
คือเผื่อใจไว้ไหมคะว่ามัน อาจจะจุดไม่ติด
คนไม่มากพอเขาไม่รับฟังเราทำไม่ได้
เรียกร้องไปก็เท่านั้นคิดเผื่อไว้ไหมคะฟอร์ด

แต่เปอร์เซ็นต์ของการคิดเผื่อว่าคนจะมาน้อยมันน้อยมากครับ

เพราะว่าแรงกดดันสิ่งที่มันสะสม
ตั้งแต่รัฐประหารห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยความไม่เป็นประชาธิปไตย
จนตอนนี้ผมก็ยังเรียกได้ไม่เต็มปากว่าตอนนี้เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
การที่มีการคุกคามประชาชนที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยเนี่ย
แม้กระทั่งรัฐมนุนฉบับนี้ มีการรณรงค์การทำประชามติให้โหวตโน
มีคนบอกว่าไม่เอารัฐมนุนฉบับนี้มันไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นคุณต่อประชาชน

นอกจากนี้นะครับการมาเรียกร้องความยุติธรรมเมื่อต้นปีเนี่ย
มีประชาชนกี่คนแล้วครับที่ถูกดำเนินคดีไป
เศรษฐกิจที่พังพินาศโดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ย
รัฐบาลไม่ได้สามารถเยียวยาประชาชนได้เลยมิหนำซ้ำเขายัง
อย่างนี้ถ้าเกิดระบาดรอบสองใครจะรับผิดชอบ
เรื่องพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่มันบีบคั้นประชาชนส่วนใหญ่
ที่ได้รับความเดือดร้อน และการปะทุขึ้น มันมาแล้วครับ
และกระแสชนวนหนึ่งมาจากการที่เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงกับเยาวชน
ที่ไปถือป้ายต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่ระยอง

เพราะฉะนั้นแรงกดดันพวกนี้ มันเป็นแรงผลักดันแน่นอน

นี่คือสิ่งที่เราประเมินไว้ว่าคนต้องมา